คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องราวดี
ชวนคุณผู้ชมไปงานบุญกันหน่อยดีกว่านะ
กับงานอุปสมบทโงเห้ง
คนดังในยูทูปเนี่ยลูกชายคุณเท่งนะคะ
โงเห้งนะคะเป็นลูกชายคนโตของพี่เท่งเถิดเทิงค่ะ
พิธีงานบวชเนี่ยก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่วัดอุดมธานีพระอารามหลวงจังหวัดนครนายก
เขามีช่องยูทูปคนติดตามเขาเยอะนะแก๊งแบด
เป็นติดตามไลฟ์สไตล์วัยรุ่นต่างค่ะ

สนุกสนานกันเต็มที่เลยสำหรับงานบุญงานบวชของนาคโงเห้ง
ชื่อดีด้วยนะลูกชายของพี่เท่ง
เพราะว่างานนี้บรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่โดยเฉพาะเพื่อนพ่อนี่แหละค่ะ
มากันเต็มเลยค่ะเข้าร่วมอนุโมทนาสาธุกันเพียบเลย
พี่หม่ำอย่างนี้พี่โหน่งและครอบครัว
พี่หม่ำพี่โหน่งก็มากันยกชุดเลยนะมาเป็นครอบครัวเลย
แล้วไม่แค่เท่านี้คุณขาเสริมทัพความสนุกสนานอิ่มเอมกัน
บอกว่าถ้าเราอยากจะเป็นนางฟ้าแบบที่ยังมีลมหายใจไปรำหน้า
งานบวชแบบนี้นะคะร่วมรำหน้านาคกันเลยไปกับใครรำกับพี่มดภรรยาพี่หม่ำนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ คึกคัก นี่แบบนี้เลยคุณเขา บอกว่า คึกคักกันมากช่วงแห่นาคเมื่อเช้าที่ผ่านมาจริงนี่ นางฟ้าเขารำกันแบบนี้เหรอคุณ จัดเต็ม

ว่าลำเดินย่ำอยู่กับที่หน้าสามหลังสี่กันอยู่อย่างเงี้ยไม่ถึงสักที ไม่ถึงสักทีคุณดูสิเออลำย่ำไปย่ำมา ตลก
หลังจากนั้นค่ะก็มีการโปรยทานตามธรรมเนียมแล้วก็เป็นพิธีส่งนาคเข้าโบสถ์อันนี้ได้เข้าจริงแล้วนะ
เพื่อทำพิธีอุปสมบทเป็นพระต่อพอเสร็จสิ้นพิธีก็มีการใส่บาตรพระใหม่กันด้วยค่ะ
โอ้โหนะคะเสริมความเป็นสิริมงคลงานนี้บอกเลยว่าพี่เท่งและภรรยา
รวมไปถึงครอบครัวพี่น้องคนสนิทชื่นมื้นอิ่มบุญกันไปทั่วหน้า
แล้วคือพระโงเห้งเนี่ยเพิ่งรับปริญญาไปด้วยในปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จหลายอย่างนะคะ
เรียกว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยสุดยอดค่ะอนุโมทนาบุญนะคะ